ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิตติประพัฒน์นะคะ
พร้อมคณะลงพื้นที่ไปที่ มุกดาหารแบบนี้ค่ะ
ไปติดตามความคืบหน้าคดีของน้องนะคะ
คือตอนนี้ตำรวจในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารบอกว่า
ได้มีการเรียกชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกซึ่งเป็นหมู่บ้านที่น้องอยู่
มาสอบปากคำแล้วสำหรับชาวบ้านเนี่ยร้อยกว่าชีวิตนะคะ
มาสอบปากคำทั้งหมดก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เอาล่ะอันนี้ในเรื่องของคดีก็ว่ากันไปเป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ในเรื่องของความเชื่อคือต้องยอมรับค่ะก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ก็ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์เรื่องของหมอธรรมเรื่องของวิญญาณ
แต่คราวนี้คุณแม่บอกว่ามันมืดแปดด้านจริงเพราะก็ไม่รู้จะทำยังไง
พลิกแผ่นดินหาคนร้ายก็ยังตามตัวมาไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เลื่อมใสในจิตวิญญาณหลายต่อหลายคนค่ะ
ก็เลยพยายามที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของน้องชมพู่
ช่วยอีกทางหนึ่งพยายามหาตัวคนร้ายนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะชื่อว่านางสาวฟ้าเป็นชาวลาว
แต่มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
เมื่อวานนี้เธอมาที่หมู่บ้านกกอกนะมาขอพบกับแม่ของน้องชมพู่
บอกว่ามีพระอาจารย์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอธรรม
ที่นางสาวฟ้าคนนี้นับถือมาก
อาจจะเป็นคนที่จิตไม่ปกติหรือเสพยาจนหลอน
แล้วไปก่อเหตุทำร้ายน้องจนน้องเสียชีวิต

การนำเด็กไปเพื่อหวังทำพิธีทางศัยศาสตร์ก็เป็นไปได้นะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่แม่รออย่างเดียวเลยก็คือ
ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจตอนนี้
เขาส่งหลักฐานต่างไปตรวจอยู่นะคะ
ผู้ต้องสงสัยเจ็ดคนตอนนี้เหลือสองคน
และสองคนนี้ตำรวจบอกว่ามีความค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันแต่ไม่บอกว่าเป็นใครเนี่ยนะคะ